สวัสดีค่ะ

กล้องบิดมาข้างนี้หมดเลย โอเคโอเค แล้วเราควรจะ

คุณโอเค เออ

เราต้องบอกอย่างหนึ่งนะพอสามคนมาเจอกันทีไร

ต้องนิดนึงสิต้องนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ
จะกินของกึ้ง จะกินอยู่นั่นแหละ กินของกึ้ง
อยากกินกึ้งเลย อยากกินอย่างกึ้งน้ำน้ำลำไย

นะเอาไปเรื่องแรกเลยนะครับ

ขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันสทต้น
นะครับซึ่งเป็นมีประเด็นกันอยู่นะครับ

ก่อนหน้านี้นะครับทางคุณเชษสมัยบัฟฟาโล

เพื่อที่จะหาเงินไปให้กับโรงพยาบาลต่าง

ปรากฏว่าทางสอทอท่านนี้นะครับ
ก็ต้องการที่จะหาเงินให้กับ

ก็เลยได้มีการติดต่อนะครับ

ขอให้ไปช่วยหน่อยได้ไหมไปช่วยวิ่งหน่อย

ทางสทท่านนี้ติดต่อไปหาหมออีกท่านหนึ่ง

หมอแก้วนี่ก็เลยโทรมาหาคุณคุณเชษ
ก็บอกว่าเออเนี่ยคุณเชษมาช่วยหน่อย
จะได้หาเงินเข้าโรงพยาบาลคุณเชษตกลง

วิ่งให้ วันจัดโครงการนี้ขึ้นมา

คุณเชษก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

เพื่อที่จะไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลชนบุรี

สี่แสนกว่าบาทนะฮะสี่แสนกับ หนึ่งพัน

ก็ได้มีการนำเงินผ่านให้กับเจ้าหน้าที่

ส่งไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งปรากฏว่าสอทอท่านนี้เนี่ยนะครับ
ในฐานะที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของเหมือนกับ ต้นเรื่อง
ในการที่ให้มาวิ่งเขาก็ตามไปที่ธนาคารด้วย แล้วก็โอนเงินนะฮะ สี่แสนกว่าบาทเนี่ย
ของ ของโรงพยาบาลนะเปล่าโอนเข้าของตัวเองสี่แสนกว่าบาทหมดเลย
ถ้าสมมุติจะพูดแล้วก็คือต้องการเอาเงินเข้าบัญชีเขานั่นแหละ
พอหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวทำไมถึงทำแบบนี้
ก็พยายามตามทวงตามทวงกันนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดือนกว่าสองเดือนก็แล้วปรากฏมีสจท่านหนึ่งช่วยไปคุยให้
พอไปคุยเสร็จเขาก็เลยเอาเงินมาคืนสองแสน
ตอนนี้ก็เลยเหลือสองแสนอีกนิดหน่อย สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ยังไม่ได้ใช้
ประเด็นมันเกิดขึ้นเพราะว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาได้มีการนำเรื่องนี้มานำเสนอ
ผมก็คือวิ่งไปแล้วปรากฏว่าเงินสอทอท่านนี้เอาไปเข้าบัญชีตัวเองหมด

เพราะในช่วงแรกที่มีการเอาเงินเข้าไปสี่แสนกว่าบาทเนี่ย
ตอนแรกหลายคนคิดว่าเอ๊ะเอาให้โรงพยาบาลสองแสนแล้วตัวเองเอาไปสอง
ไม่ใช่นะทั้งหมดเอาเข้าบัญชีตัวเองหมดก่อนเลย
แต่พอท้วงติงปั๊บก็เลยเอามาคืน

หลังจากนั้นเนี่ยผมเองได้มีการพูดคุยกับทางสจต้นเองเลย
ได้คุยกับสทต้นเองนะครับสทก็บอกว่า

คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า
ก่อนหน้านี้ไอ้การวิ่งครั้งนี้เนี่ย
เขาเป็นคนที่เอาเงินของเขาเองมา ออกไปก่อน ออกไปก่อน
แต่ทีนี้บังเอิญว่ามันมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะอ้างไม่ได้ว่าเอาเงินของเขาออกไป
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าพอเอาเงินของเขาออกไปแล้วเงินเขาไม่มี
พอดีว่าเงินก้อนนี้มันมาอยู่ในบัญชีของเขาพอดี
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับติดเรื่องของธนาคารที่เอาเงินไปค้างอยู่ที่ธนาคาร
แล้วไม่รู้จะเอาเข้าบัญชีใครเขาก็เลยเอาเข้าบัญชีเขาก่อน
เขาว่าอย่างนั้นนะหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบหยิบยืมออกมา
ก็คือง่ายคือเขาเป็นคนลงทุนในการจัดวิ่งครั้งนี้มันมีค่าใช้จ่ายอย่างนี้เหรอ

พอย้อนกลับไปถามทั้งไม่ว่าจะเป็นในอำเภอเองหรือว่าทางคุณเชษเองเขาบอกว่า
วันนั้นมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะเพราะทุกคนมาให้ฟรีหมด

มีทุกคนคือเขามาด้วยใจหมดก็วิ่งกันอะไรอย่างนี้ นะ
แล้วหลังจากนั้นคุณเชษเองก็เลยประกาศล่าสุด

ไม่อันนี้พูดกันแบบอย่าโลกสวยนะหลังคนที่วิ่งกันก็วิ่งกันก็มี
หลังก็เห็นวิ่งกันเรื่อยก็รู้ว่าจิตใจดีแต่ก็มิจฉาก็เยอะไง
มิจฉาชีพบางทีก็เยอะพอสมควรทุกวันนี้
นี่นะฮะคุณวรเชษเอ็มเปียหรือเชษแล้วบอกว่าผมเบื่อมากแล้วครับ
กับสื่อบางสื่อที่เอาแต่ขายข่าวเอาตัวผมไปทำกระแส
เพื่อเอาเรตติ้งเข้าตัวแล้วเป็นไงครับ
พอเจอตัวจริงคนที่โกงโรงพยาบาลคือสอทอท่านหนึ่ง

นานแล้วนะฮะก็อันนี้ก็ว่ากันไปนั่นก็เป็นเรื่องที่
ช่วงหนึ่งที่ทุกคนฮิตในการที่วิ่งเอาเงินช่วยโรงพยาบาล
เพราะว่ามีการที่แบบว่าเฮ้ยเอาแรงตัวเองเหมือนตูน
ตูนทำเนี่ยประสบความสำเร็จได้เป็นพันล้าน

แต่รู้ว่าจิตใจดีแต่บางทีเราจะแน่ใจได้ไงว่าเงินนั้นมันจะถึง
จริงก่อนหน้านี้ที่ตูนทำก็มีปัญหาด้วยจำได้ไหม
ก่อนที่จะไปประสบผลสำเร็จครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยใช่ไหม

เรื่องที่แบบว่าวิ่งแล้วเอาเงินเอออ้าวก็ยังมีข่าวกันอยู่เลย
แล้วก็บอกว่าใช่แล้วก็บอกพอวิ่งเสร็จแล้วเงินมันไปไหนก็ไม่รู้

เป็นเรื่องของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งครับ

ขนาดนอนตะแคงบนที่นอน
สวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำ

แล้วก็บรรยายรูปดังกล่าวว่า

ไข่มุกติดอยู่หน้าอกว่ะ คืออะไร
ก็ไม่รู้ว่าไข่มุกติดอยู่หน้าอก

ก็คือก่อนลงรูปลืมดูว่ามี
มีเม็ดไข่มุกติดอยู่ที่หน้าอก

กูเลิกกินแล้วชานมไข่มุกกูไม่กินอีกแล้วพอแล้ว

คนก็กินไม่ลงเหมือนกับช่วงหนึ่งที่อะไรนะ

ที่คนแบบว่าขนมปังไส้กรอกตอนเย็น

ชั้นใดฉันนั้นเมื่อภาพนี้ดังขึ้นมา
คนก็บอกลดละเลิกชานมไข่มุก

คือนอกจากนี้นะฮะชาวเน็ตหลายคนระบุว่า
สาวคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นสาวประเภทสอง

ถึงไม่ใช่ผู้หญิงจริงแต่สาวคนนี้เลือกที่จะเป็นผู้หญิงแล้วถูกต้องไหม
จึงควรทำตัวให้เหมือนผู้หญิงบ้าง

แต่ที่จริงมันก็มีคนทำอะไรรุนแรงกว่านี้เยอะ
เปิดจุกหน้าอกที่ในที่สาธารณะในโลกออนไลน์ขนาดนี้
สิ่งที่จะพอยืนยันว่าสาวคนนี้เป็นสาวประเภทสองคือ
โพสต์เมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย

จะพยายามจีบเธอผ่านแชทเฟซบุ๊ค

ก็เลยจึงรีบบอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้หญิงแท้

หลังจากบอกปุ๊บผู้ชายบล็อกเลยค่ะ

นะเมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า

แสดงว่านางงามจักรวาลระดับโลก
ก็ไม่ใช่ผู้หญิงทั้งหมดแล้วต่อไปนี้ สรุปเดี๋ยวก่อนนะคนเมื่อกี้เนี่ย

ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าตั้งใจแล้ว
คิดดูว่าดังไม่ดังดังถึงขนาดที่เราต้องเอาข่าวมาอ่าน
ประหนึ่งข่าวพาคินขนมปังไส้กรอก

ตบก้น ตบก้นให้มัน ที่ว่าเออตบก้นแบบว่าแก้

ก็แบบว่าไปนอนแล้วให้คนตบก้นอะไรอย่างนี้

ให้กระชับให้อะไรอย่างนี้ แล้วมันตบได้จริงไหม?

เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ขอดูหน่อยใช่ไหม
เออระหว่างที่คุณ เอาเรื่องไปคุณเอาเรื่องไปก่อน
กระชับไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลนี้
สั่งมาแล้วเรียบร้อยทันทีเลยทีเดียวนะคะ

อะไรที่เป็นสำเนาเนี่ยจะไม่ให้ใช้แล้วเพราะ

เพราะว่ามันจะมีสมาร์ทการ์ดอะไรขึ้นมาแล้วไง

แก้วกำเนิด ขอโทษก็มันมีกำเนิดอะ กำเนิดพลอยนะผมแล้ว
มันติดปากขอโทษขอโทษขอโทษแก้วกำเนิด
เขากล่าวว่าภายหลังจากที่มีการประชุม

นายกของเรานะฮะคือ

ทางราชการนี้แหละโดยนายกสั่งบอกว่า
ทุกหน่วยราชการแล้วก็หน่วยงานในกำกับของรัฐเนี่ย
จะต้องให้บริการประชาชนโดยที่ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน
แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านจากเดิมเนี่ยที่กำหนดเอาไว้เนี่ย
สิ้นเดือนกันยานี้นะแต่เนี่ยนายกบอกว่า
ให้มันเร็วขึ้นเลยเร็วขึ้นเลย
เลื่อนให้เป็นภายในสิ้นเดือนสิงหานี้เลยก็แล้วกัน
ก็เมื่อวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
นายกก็ได้สั่งนะฮะให้ไปยังประหลัดกระทรวงทุกกระทรวงนะฮะ
ระบุว่าถึงแม้ว่าเดิมจะกำหนดเอาไว้สิ้นเดือนกันยานะ
ก็อยากที่จะให้เห็นผลเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนในช่วงเดือนสิงหานี้เลย
เพื่อที่จะให้แต่ละกระทรวงทะบวงกรมในไปสำรวจว่านะคะ
งานแต่ละส่วนนั้นเนี่ยมีกี่กระบวนงานที่จะให้บริการแก่ประชาชน
โดยที่ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน

ถูกต้องเราก็ต้องแบบถ่ายสำเนากันสุริสุดเดช
ในขณะนี้นะหน่วยงานเหล่านี้นะจะต้องเขาเรียกว่าปรับเครื่องมือนะ
ใช้กับบัตรสมาร์ทการ์ดเพื่อที่จะให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลยทันที
แต่ฉันขอถามบัตรที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ

ที่จะใช้ในสิ้นเดือนนี้ไหมมันมีอยู่แล้วมัน
เท่านั้นเองเข้าใจคำนี้ไหมเพราะ
ก็นายกบอกว่าจะให้สิ้นเดือนสิงหานี้
ทั่วในกรุงเทพอาจจะได้แต่ต่างจังหวัดทั้งหมดจริงแล้ว
มันคงจะยาก ถ้าสมมุติได้เราทำแล้วเราจะเกิดไปทำอะไรที่ต่างจังหวัด
มันก็จะไม่ได้อยู่ดีก็ต้องถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านเหมือนเดิ
มันก็ต้องใช้เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ทุกวันนี้บางทีเขาก็ใช้การส่งอีเมล
เพราะอีเมลมันก็ส่งสามารถส่งได้จากอย่างแบงค์บางแบงค์เขาก็ส่งอีเมลส่งไลน์

บางทีเราต้องถ่ายสำเนาทุกอย่างไปใช่ไหม
ที่รองรับมันยังไม่เสร็จนะสิจะเสร็จไหมคะท่านคะ

ช่วงหน้าพรุ่งนี้วันที่สิบห้า

วันเศรษฐกิจแห่งชาติเดี๋ยวเรารวมข่าวแปลก
ทั่วไทยกันฮะ อีกแล้ว อะกลับมากันกับข่าวใส่ไข่รวมเรื่องแปลกๆทั่วไทย เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องอะไรก่อนดี ครับ
ชาวบ้านขุดหายโบราณเหรอ ใช่สิของคุณสิครับ ของคุณนะครับ ผมก็นั่งรอฟังคุณอยู่นะ
ใช่ครับก็ใจเย็นก่อนคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขาไปขุดเจอหายโบราณ
แต่ที่สำคัญเนี่ยหลังจากเอากลับมาบ้านเนี่ยถูกหวยละสองงวดฮะ
ที่นี่เกิดที่บ้านโนนเมืองเก่าตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยาง
ที่สภาพเก่าต้องยอมรับว่าเก่ามาก
แล้วก็มีรอยแตกร้าวบริเวณขอบปากเนี่ยนะฮะ
โดยคาดว่าอายุของหายเนี่ย

โดยนางรำแพรอายุหกสิบเก้าปี

ว่ายังไงรู้ไหม คนในบ้านเนี่ยนะไปขึ้นเรืออีโปง นะ ไม่รู้ครับ ครับ อะไรคือ
ภายในคลองน้ำกลางหมู่บ้าน

ซึ่งพื้นที่ป่าจะติดกับสวนของตนเอง

ในสวนมีของมีค่าเก่าแก่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน

คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็เลยแบบช่วยกันหาใหญ่เลยว่าหลังที่ตัวเองฝัน
หลังจากนั้นจึงลองเดินไปดูที่ป่าหลังบ้านตัวเอง
ตามความฝันก็ลองขุดดู

เจอสิหายโบราณสภาพเก่าถูกฝังอยู่ใต้ดินจริง นี่ไง
ตนเองจึงนำขึ้นมาล้างทำความสะอาดนำมากราบไหว้บูชา
แอนเด่นนะฮะ แอนเด่นเนี่ยก็ลองเสี่ยงโชคดูซะหน่อย อะไรฮะ

ลองเสี่ยงโชคโดยการนำแป้งเนี่ยมาโรยมาปรากฏว่ายังไงคุณรู้ไหม
มาลอยตรงบริเวณมีเลขขึ้นมาตรงปากขอบหาย ใช่
เขาบอกเลขมันโผล่ขึ้นมานะปรากฏตัวเองก็เอาเลขที่โผล่ขึ้นมาตรงปากหายเนี่ย
ไปซื้อถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลสองงวดติดติด
ข่าวนี้กระจายไปทั่วหมู่บ้านไปทั่วโคราช
ชาวบ้านนี่อุ้ยเอาทูบเอาเทียนเอาแป้ง
ไหว้นะกราบสิ แล้วก็ขอโชคขอราบตามความเชื่อก่อนวันหวยออก ไม่เชื่อ
งวดนี้ชาวบ้านไทยรัฐทีวีก็เลยไปถามอ้าวขูดไปขูดมา
เขาจะขึ้นเป็นงวดเลขจะขึ้นเป็นงวด
จริงเหรอจริงงวดนี้ถามว่าอ้าวป้าขูดไปขูดมาแล้วเห็นเป็นอะไร
นี่เป็นหายของอารดินหรือเปล่า เหมือนเป็นตะเกียงอารดิน ถูถูถูแล้วก็ ไม่ใช่
อันนั้นมันตะเกียง ก็นี่ไงหายของอลาดินไง
ก็เหมือนกันนี่มันหายอะตะเกียงไม่เหมือนกัน
ทำไมไม่เชื่อทำไมยังไง ไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ป่ะ
เห็นปั๊บรู้เลยไม่ใช่หายโบราณ

นี่นี่ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นหายบัว

แล้วก็เลขงวดเนี่ยเขาขูดไปขูดมาเนี่ยอันนั้นแป้งอันนั้นแป้ง
ก็มันเป็นรอยต่อแตกไงแล้วมาต่อ
เป็นรอยแตกงาหรือเปล่า รอยร้าว ไม่มีดูเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่ไงนี่ไงแตกเห็นป่ะแตกแล้วมาต่อใหม่

จากการที่ใช้แป้งขุดนี่ขูดใหญ่ไหม
ขูดใหญ่ขูดใหญ่นี่ไงเวลาขูดเขาต้องขูด
ด้านบนคุณแล้วเลขจะขึ้นมาตามงวดต่าง เห็นรอยแตกป่ะ เขาคงเอามาต่อ เขาแตกเข้ามาวางประกบกัน
ไว้ อะไรกัน เดี๋ยวก่อน ฉันถามคำหนึ่งได้ป่ะ ตอนเจอเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้หรือเปล่า แตกอยู่ แตกอยู่เขาเป็นคนเอามาประกอบ แตกแล้วก็เอามาต่อประกอบใหม่ เออ

ไม่ใช่นึกว่าเจอโดยที่แบบว่า

สภาพอย่างนี้ เขาก็เอาปูนเอาอะไรมาตามวิถีชาวบ้านของเขา

และสองห้างวดนี้ที่เขาขูดไปขูด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่าไป
ฟังแล้วก็โอ้โหไปถล่มถล่มไม่ได้นะ

ไปดูเรื่องนี้หน่อยมดดำเข้าบ้าน

เข้าบ้านนะครับเมื่อวานนี้
เขาได้มีการรับแจ้งขอความช่วยเหลือ

แล้วก็อาการเนี่ยดุร้ายมาก
วิ่งไปซุกตัวอยู่ภายในรั้วบ้าน
เลขที่นะฮะของบ้านนะเก้าสิบแปดทับหกสิบเจ็ดเห็นไหมล่ะข้างบนนั้นน่ะเห็นไหม นะฮะ
ถนนลำท่าแดงอยู่ที่หมู่บ้านเปี่ยมสุขเจ็ดตำบลสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็เลยนำอาสาสมัครเนี่ยนะครับที่ชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย
รุดเข้าไป ไปตรวจสอบไปเจอจริงๆเป็นตัวเงินตัวทองนะฮะหรือตัวเฮ่เนี่ยแหละ
ค่อยคล้องคอจับออกมาได้จนสำเร็จนะครับ
เป็นช่างผมสไตล์วินเทจ

วิ่งอยู่ในสวนแถวบ้าน

ตัวเฮ่ตัวนี้จะมาทำผมสไตล์วินเทจหรือเปล่า
เหมือนเอ๊ะจะมารัดคิวหรือไง
นะฮะอยู่ดีเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่แล้ว

แล้วก็วิ่งวนอย่างนี้วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

ก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยขอความช่วยเหลือนะครับ

ว่าอย่างนั้นใช่เพราะฉะนั้นไปฟังตรงนี้ให้ดีนะฮะ

หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งเมตรยี่สิบเซน

ก็คือ เก้าสิบแปดทับหกสิบเจ็ด นะฮะ

มาให้โชคให้ลาบ ทำไมคุณมาหัวเราะอะไร มันจะกัดเอานะ เขาตีแล้วหายเก่าคือหก เออเมื่อกี้ เหรอ ก็ไหก็หอหีบเก่าก็กอไก่ก็เลยกลายเป็นเลขหก เก่ากอไก่อ๋อเหรอเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอ

อะไรอีกล่ะ อะไร อ่าไปพบ
นี่ที่นี่เลยค่ะจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีนายหนุ่มคนหนึ่งนะชื่อว่านายเชื้ออายุหกสิบสาม
ปีเดิน ในหนุ่มเหรอหกสิบสามปีนี่ในหนุ่มคนหนึ่งเหรอ

พอใจอะ เออพอใจอะว่ะ

ตาเชื้อนี่แหละนะเขาเดินอยู่แถวลำห้วยเพราะว่าไปจับปลา

แล้วนี่ก็มีช่วงหนึ่งทอดแหไปปั๊บเนี่ย
มีจำนวนทั้งหมดด้วยกันสามชิ้นเลยนะ
โดยตอนแรกเนี่ยนะดูแล้วก็สะดุ้งตกใจเหมือนกัน

มันของอะไรประหลาดอะไรประมาณนี้
หน้าตาแปลกแต่มันมีลายสวยดีเนอะ

ก็เลยเก็บทั้งสามชิ้นกลับมาที่บ้านด้วย
แล้วก็สักพักหนึ่งก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่

ก็คิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นชิ้นส่วนของช้างดึกดำบัน
อุ้ยแมมมอสอย่างนี้เหรอ
ที่นี่เหรอ อันนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะ

เขาบอกว่าบริเวณลำห้วยเนี่ย

ของช้างเนี่ยอยู่บ่อย
น่าจะเป็นลำทานช้างดึกดำบันลงมาเล่นน้ำกินน้ำอะไรกันอย่างนี้ น่าเล่นน้ำมากเลย

บางทีเนี่ยก็มาล้มตายกันอยู่แถวนี้
เมื่อหลายล้านปีมาแล้ว

แล้วฟันลุงไปไหนหมดอะ

ตกอยู่แถวกามช้างกันหรือเปล่า?
อะไรประมาณนั้นน่ะหรือว่าเป็นฟัน

กามช้างเนอะ อืม เออใช่ อะ

ฟันลุงฟันลุงจะใหญ่ขนาดนั้นได้ไงจะบ้า

อันนี้คนแก่มาบอกมาฝันว่าไงรู้ไหมมารับฉันหน่อย

หมายถึงคุณน่ะเหรอ ให้อีบ้ามารับเธอไปก่อนไง

ไม้ตะเคียนลอยมาแล้วก็มาบอกเลขด้วย
คือ จริง

คือคุณธัญพัฒนิธิโชติ
ธนกิจเนี่ยอายุก็เพิ่งสามสิบเจ็ดปีเอง

คุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ย

บอกไม่ถูก นี่นี่นี่ ไหว้กันเลยอะ

เจ้าอาวาสวัดหินแท่นลำพาชี

ดูพิธีเต็มเหนียว ตั้งตั้งประลำขนาดนี้เลยนะ ลอยมานะลอยมานะ
มานำต้นตะเคียนที่ลอยมาติดแพร่ร้านอาหารเนี่ย
ขึ้นมาไว้ที่เหมาะสม
ถ้าเขาจะไม่นิมนต์พระเลยถ้าเกิดลูกสาวตัวเองเนี่ยไม่ฝัน

มาเรียกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้วก็อยู่ดีอีกเช้ามาในขณะที่ตัวเองกำลังจะต่อต่อแพร่อยู่เนี่ย
ตะเคียนลอยน้ำมา เหมือนกับให้ช่วยหน่อยให้ช่วยขึ้นจากน้ำตะเคียนลอยน้ำมา
คือคุณธัญพัฒน์เผยว่าไม่ทราบมาก่อนท่อนไม้เนี่ยลอยน้ำมาได้อย่างไร
แต่มีอยู่คืนนึงลูกสาวขนาดอยู่ในรถแล้วก็ฝัน
จากนั้นก็ได้บอกตนเองให้จอดรถอยู่ดีลูกสาวบอกให้จอดรถนะ
เพราะได้ยินเสียงคล้ายกับผู้หญิงคนแก่เนี่ยตะโกนว่ามารับหน่อยมารับหน่อย
จากนั้นก็ตื่นขึ้นนะฮะ เข้ามากอดแล้วก็รู้ว่าหนูกลัวคือลูกสาวเขากลัว แป้งนะ
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะพอช่วงเช้าก็ลงมาดูคนงานที่กำลังต่อแพร่ของอาหารร้านอาหารตัวเองอยู่เนี่ย
ก็สังเกตเห็นรากไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมาติดอยู่ตรงหัวแพร่ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร
คนงานบอกว่าอยู่ดีต้นตะเคียนลอยมาติดครับอุ้ยนี่ไงพอตกตอนค่ำมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาทานอาหารวันเกิดของพี่ชาย
ซึ่งท่านก็แนะนำว่านี่มีของดีมาที่ร้านแล้วนะแต่ต้องทำพิธีกรรมให้ถูกต้องนะต้องอัญเชิญเขาขึ้นมานะ
แม่ตะเคียนทองมาสถิตอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วจากนั้นเอาน้ำอบเธอ
อบก่อนกรรมวิธีน้ำอบน้ำอบไทยโบราณมาเททั่วรุนกิ่งไม้ ให้หอม
ถูกแอนเด่นหลังจากนั้นปุ๊บ

แต่ขาดไม่ได้คือแป้งหอมเถอะ
เขาบอกขาดขาดได้ไหมแป้งหอม ไม่ได้สิเมื่อกี้
นำมาโรยบริเวณกิ่ง

อุตส่าห์มาทำพิธีอันเชิญขึ้นแล้ว

บ้าน่ะ บอกไม่ต้องมา ปรากฏว่าเป็นเลข

เลขที่ตั้งร้านอาหารเขาแปดสิบเก้า

ตายแล้ววันนี้จะซื้อพอดีเลยบางคนก็จะไปซื้ออายุของเจ้าของร้าน

ถูกขนาดความยาว
บางทีบางคนขูดแป้งหอมทำไม

ของเจ้าแม่ตะเคียนทองเท่าไหร่

ยาวประมาณ เก้าจุดสอง เมตร โอ้เก้าจุดสอง

ยาวมากความยาวอะแล้วจะไปไว้ตรงไหนว่าสิบเมตร

ก็คือสองเมตรกับยาว เก้าจุดสอง เมตร เก้าจุดสองหนึ่ง คุณคิดดู เก้าสองหนึ่ง แล้วก็ สอง เมตร ก็บางคน
ก็สองหนึ่งก็มีเก้าแปดแปดเก้า ไม่แต่คือเป็นตะ

ไม่รู้ว่าเขาสั่นเขากำลังถูอยู่หรือว่า ไม่ไม่ไม่เขาคงสั่นอะไรเข้าโอ้
ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นหรือเปล่า

อุ้ย ไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะ
เสกโลโซ ทำไม
วันนี้ตอนนี้เสกโลโซไลฟ์ตั้งแต่วันจันทร์
กล้าชนกับเสกโลโซไหม?

คุณวันนี้จะมีเหตุผลดิเพื่ออะไรล่ะ

ก็ฉันไม่ได้ไปทำอะไรกับเขามาด่าอะไรล่ะ

ลุยเข้าเรื่องอะไรอะ มีคนเดียวจะปราบเสกได้คือ

เธอเธอนี่ไงยังไม่หยุดไลฟ์เลยใช่ไหมเนี่ย

วันที่สี่แล้วนะฮะวันนี้ เสกโลโซนี่หมายังต้องยกจานข้าวหนีเลย
จ่าพิชิตเขาออกมาเตือนนะบอกว่าแบบนี้ซึมเศร้าร้ายแรงถึงขั้นฆ่าตัวตายได้นะ เหรอเหรอ

วันนี้เรามาดูสถิติณตอนนี้

คือปรากฏว่าคุณเสกกำลังไลฟ์อยู่นะฮะ

ศิลปินล็อกเกอร์ชื่อดังเสกสรรสุขพิมาย

ได้มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัววิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองการเมืองไทยนะฮะ

คุณภัยบูลก็เลยบอกพอก่อนพอก่อนพอแล้วพอแล้วพี่จะต้องประชุมแล้วนึกออกไหม
เจ้าตัวมีการโชว์การทดสอบปัสสาวะ
ว่าตัวเองน่ะฉี่ไม่ม่วง
หลังจากมีคนการแสดงความคิดเห็นการกระทำของนักร้องดังกล่าวว่า

ล่าสุดเสกโลโซณตอนนี้
ตอนนี้เวลานี้ก็ยังไลฟ์อยู่นะฮะ

ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ
เอาเครื่องดื่มชูกำลังมาตั้งตั้งตั้ง

ในระหว่างที่วิเคราะวิเคราะห์ไป
กี้เป็นไงคาบจานข้าวออกไปข้างนอก

มันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก่อนเช้าเปิดให้ฉันดู
ที่เธอบอกหมารักว่าคราบจานอาหารออกไปไง จริง

เดี๋ยวฉันกำลังจะหาอยู่ลองดูสิใครหาในไอจีใคร

เดี๋ยวก่อนสิฉันอยากจะเปิด เพราะเวลาเสียงเปียโนบางทีมันจี๊ด
จี๊ดเข้าไปในรูของหมา

เครื่องดื่มชูกำลังที่กินกันอยู่เนี่ย

ที่ในเวลาต่อมาประมาณเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที
เจ้าตัวได้มีการโชว์กีต้าประกอบเพลงคาราบาล
นั่นไง นะฮะส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณเสกโลโซขึ้นขึ้นลุกขึ้นมาไลฟ์สดมาราธอนครั้งนี้
ไม่ทราบแน่ชัดว่าทำอะไรทำไปเพราะอะไร
แต่คาดว่าเป็นการเอาใจแฟนคลับ

จริงเขาต้องการแบบทำสถิติอะไรหรือเปล่า?
ไม่รู้อะก็ไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดไม่ห่อน
ทำให้สังคมวิภาควิจารณ์ไปต่างนานานะฮะ
เกี่ยวกับกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะนักร้องเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่า

มดตอนนี้พี่จะต้องรักษาไบโพล่าแบบอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
แล้วก็ต้องไปรู้สึกว่ารักษาอยู่แป๊บนึงแล้วก็หยุดรักษา

ขนาดหมอรักษาเขายังด่าเลยเขาบอกเขาจะกระโดดถีบแล้วเขาว่างั้น

อธิบายของนักร้องว่าต้องเจอต้องเจอว่าร้ายแรงถึงขั้น
เขาเนี่ยถ้าสมมุติเป็นถึงขนาดนี้มีโอกาสฆ่าตัวตายได้นะ
เหมือนโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง
คือ ดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนอย่าเอาประเด็นที่แกพูดอะไรตอนนี้ไปเป็นประเด็นข่าวเลย

แบบยั้งความคิดไม่ได้ เพราะหนึ่งโรคไบโพล่าควรช่วยกันทำให้ข่าวเงียบๆแล้วก็รีบพาแกไปหา
คนใกล้ตัวเนี่ยนะ
เมียก็โดนตีจริงไปยุ่งกับเขาไหมเนี่ยจะไปหามันอยู่ใน
เดี๋ยวก่อนในระหว่างที่คุณอ่านข่าวผมจะหาเออ

เหรอที่มา ไม่คุณไม่คงโทรไปหาเขาหน่อยอะ

แล้วช่วงนี้เขาไม่มีไปร้องพงร้องเพลงอะไรที่ไหนเลยเหรอ
วันกี่คืนเนี่ย

ไม่ร้องก็ไม่คือแล้วแต่เขาบอก ต้าฟาดแล้วหัก

แต่ก็คุณเสกก็ไปไหนบอดี้การ์ดสิบคนไง

โอเคหลังจากที่กัปตัน ชนลทรนะคะได้ยื่นฟ้องอดีตแฟนสาวนะมิ้งสวพัฒน์นะคะ
ซึ่งก็หลังจากที่ฝ่ายหญิงเขาอ้างบอกว่าตัวเขาตั้งท้องกับกัปตันเนาะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเนี่ยก็ประกาศว่าแท้งลูกแหละนะคะ
งานนี้นะหนุ่มกัปตันแล้วก็ครอบครัวก็เลยฟ้องเนี่ย สาวมิ้งกลับ
หลังจากที่ได้โดนฟ้องเจ้าตัวก็เงียบหายไปเลยนะ
ไม่มีการอัปเดตในอินสตาแกรมอะไรใดทั้งสิ้นเลย
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะไม่นานเราก็เคยนำนะเขาเนี่ยมาข่าวมาอ่านให้ฟัง
นะว่าโพสต์ใน Instagram อะอยากจะให้ดูใช่ไหมอะดูอันนี้ก่อนไหมอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยแหละ อ่าโอเคนะก็กลับไปโพสต์นะใน Instagram ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็ได้มาให้ดูกันแล้วด้วยนะว่านางอะโพสต์เรื่องอะไรคือขอกำลังใจเป็นกำลังใจให้นิ้งหน่อย อ่าอันนี้ของคุณเอาคุณ เอาคุณให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะได้ไปดูนู้น
เป็นภาษาอังกฤษนะซึ่งเรา ก็แปลให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เก็บตัวเงียบไปเลยล่าสุดนะเมื่อวันที่สิบสี่นะสาวมิ้งเนี่ยก็กลับมาโพสต์ใน Instagram อีกแล้วก็เป็นรูปนะของเจ้าตัวเนี่ยอวดหุ่นค่ะคุณ อืม
นี่รูปร่างดีขึ้นมาเลย
ทำไมคนท้องก็แบบหุ่นดีเร็วเนอะ

กว่าจะดีก็นานนะ

เธอไม่ได้เห็นเนี่ยเขาไม่ได้แบบถ่ายรูปโพสต์ให้ดูเท่านั้นเอง

ไหนบอกว่าท้องแล้วก็มาแท้งอะไรอย่างนี้นู่นนี่ต่างนั่นนะ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็เข้าไปให้กำลังใจสาวมิ้งนะคะ
ก็บอกว่าไอ้ที่เรื่องราวผ่านมานี่ก็ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะ

ใช้วิจารณญาณดูกันก่อนแล้วกัน

ใบเงินไหลมาคืออะไรอะ เออเมื่อกี้บอก

เป็นลูกหมาคุณเห็นหมาไซบีเรียนฮัสกี้ไหมคุณหนุ่มนี่ไง

ไปเลยเหรอ
คาบจานอาหารมันไปน่ะไปแล้ว

สักพักนึงกำลังเล่นเปียโนให้แฟนคลับฟัง
ไม่คุณเสกเขาเล่นเสร็จแล้วหรือเปล่ามันเลยเดินไปหรือเปล่า
มันยังมีเสียงคือเสียงเดซิเบลเวลามันเข้าไปใน

เสียงที่มันแบบจี๊ดเข้าไปหมาบางทีมันรับไม่ได้
สอนรามเทพิทักษ์ประกาศตัวแล้วนะฮะมีแฟนแล้ว

เอ๊ะทำไมคุณพูดว่าเอามีอีกแล้วเหรอเอ๊ะเอาอีกแล้วเหรอ

เออก็เห็นเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวมีมีแล้ว มีแล้ว
เสกกับสอนนะใกล้กันนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดออกมาอีกหรอก

เอ้านะครับมาเรื่องนี้ดีกว่าคุณโบวี่นะครับ

ฝ่ายชายประกาศบอกไม่ยอมแพ้เข้าใจแม่ทุกคนรักลูกนะครับ
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าคุณโบวี่อัธมากับโอมอิทธิศักดิ์เนี่ยนะฮะ
คือเขาเป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนกับจะแต่งงานกันนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีกระแสข่าวมาว่า
คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยปลื้มโอมเท่าไหร่

บอกคุณโบวี่ตอนแรกก็เงียบเลย

แต่ละคนก็มีความคิดเห็นแล้วความชอบที่ไม่เหมือนกัน
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ลูกกันก็ไม่ได้หมายความว่า

แต่บังเอิญนี่คือแฟนเราไม่ใช่แฟนแม่
เออถามว่าขัดใจแม่เหรอเออ

ม้าจะเป็นคนที่ปล่อยให้โบตัดสินใจอยู่แล้ว
เขาไม่เคยเข้าไปห้ามหรือขัดขวางอะไรทั้งสิ้น

เขาก็มองว่าทุกอย่างเป็นชีวิตของเรานะครับ

แต่พูดได้คำเดียวว่าจะทำให้ดีที่สุด
เพราะว่าเขาเป็นแม่ของแฟนเรา

สอนรามเทพิทักษ์ ทำไม
เข้ามาโพสต์ข้อความในไอจีของสาวติ๊ก

เอาใจใส่ของพระเอกที่มีต่อสาวติ๊ก

คือหลายคนจดจ้องกันเลยนะฮะสำหรับ
สอนรามกับติ๊กบิ๊กบราเทอร์เนี่ยว่าบิ๊กบราเทอร์นี่นานมากแล้วเนอะ

งานนี้นะฮะสาวน้ำฝนทวีพร

ถึงกับออกมาให้สัมภาษณ์ว่างงงงง

แต่นางพิมพ์อะไรผมงงอย่างหนึ่งที่นางพิมพ์บอกว่า
นะห่างใจจากยาเสพติดเป็นลูกที่นางบอก ห่างไกลจากยา
หมายถึงติ๊กกับสอนรามนะติ๊กกับสอนรามแล้วก็ได้ลงคู่กัน
ไอจีพร้อมกับข้อความว่าลูกขออนุโมทนาบุญนี้
ให้กับผู้มีพระคุณช่วยเหลือยามตกต่ำ
ตกทุกข์ได้ยากพี่นักข่าวทุกสำนักเข้าสายบาท
นักข่าวทุกสำนักด้วยนะที่เขียนข่าวให้ทุกกำลังใจในโซเชียล
แล้วก็กัลยานมิตรทุกคน
นี่ไง เอ้านะสายบุญ
ผมแปลกใจว่าทำไมน้ำฝนถึงต้องลงคำนั้นว่าอะไรนะ

มันนะมันติดนิสัยแองจี้นะอีล่อซื้อ
อยากรู้กลับไปดูเสกโลโซก่อน อยากให้พูดประโยคนั้นเหรอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ